คุณผู้ชมคะมาดูท่าทีของทางพรรคก้าวไกลกันหน่อยค่ะ
วันนี้มีการประชุมพักนะคะที่ตึกไทยซัมมิต
ซึ่งมีมติการประชุมออกมาน่าสนใจมากอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
แต่ก่อนอื่นมิ้วอยากพาไปดูบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้น
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลเดินทางมาถึงเนี่ยมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
แล้วก็ทักทายนักข่าวนะคะถามว่าคิดถึงกันไหม
แต่มาแบบเสียงแหบหน่อยค่ะเพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ไป
เดินสายภาคตะวันออกก็ปราศัยเยอะใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าคุณหมอบอกให้ลดการใช้เสียงนิดนึง
นี่นะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลมาถึงที่ตึกไทยซัมมิตนะคะ
ทักทายนักข่าวว่าเป็นยังไงคิดถึงกันบ้างไหม

นักข่าวก็ถามค่ะว่าเสียงกลับมาหรือยัง
คุณพิทาบอกว่ายังเลยหมอบอกว่าให้ลดเสียงหน่อย
จากนั้นคุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการยกเลิกการประชุมรัฐสภา
เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพระฤหัสบดี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
คุณพิธาบอกว่าได้ยินมา สองถึงสาม เหตุผล
แต่ยังไม่รู้ว่าเหตุผลไหนคือเหตุผลที่แท้จริง
แต่สำหรับท่านอาจารย์วันนอร์ประธานสภาเนี่ยค่ะ
บอกว่ามีเหตุที่อยากให้เลื่อนออกไปก่อน
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการถามคุณพิธาเกี่ยวกับเรื่องของ
แล้วการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ด
จะนำเข้าสู่ที่ประชุมสภาไหม
เรื่องนี้จะสามารถนำมาเป็นวาระในการประชุมก่อนได้ไหมล่ะ
แทนที่จะเลื่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปก่อนเลยเนี่ย

แต่เอายติเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง มาแทนได้ไหม

ผมได้ยินมาสองสามเหตุผลไง
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเหตุผลไหนเป็นเรื่องที่เป็นเหตุผลอย่างนั้นจริง
แต่ว่าก็ได้ยินท่านวันนอร์บอกว่า
มีเหตุการณ์ว่าอยากจะขอเลื่อนออกไปก่อนเพราะงดประชุม
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่า เรื่องเท็จจริงเป็นยังไง
เดี๋ยวจะถามว่าจะถามรองหัวหน้า
ตอนแรกนึกว่าถ้าเลื่อนไปแล้วตามหลักแล้ว
ถ้าเราขอให้ สองจุดสอง ขึ้นมาจะได้ไหม
แต่ว่าเห็นว่าถ้างดทั้งหมดอย่างนี้เลยไม่มี
แม้กระทั่งประชุมวิบหมดเลยก็คงยังไม่ได้เกี่ยวข้อง

ตอนแรกนึกว่าเลื่อนการโหวตเลือกนายก

ทำให้เหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นการปิดประตูตาย

ลุ้นสารรัฐธรรมนูญว่าจะรับหรือไม่รับ
อะไรมากนักแต่เท่าที่ทราบคือการประชุมวิปสามฝ่าย
ก็ยกเลิกไปด้วยนี่การโหวตเลือกนายกก็เลื่อนไปไม่มีกำหนดนี่
ทีนี้การลงพื้นที่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ลงพื้นที่หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออก
ก็เลยไม่ได้ตามข่าวไม่ได้ตามข่าวเรื่องนี้
แต่ตอนนี้เจ็บคอบอกว่าเจ็บคอใช้เสียงเยอะ
หมอให้ยามากินนะคะก็เลยต้องลดการใช้เสียงหน่อย
ก็ทีนี้ค่ะก็อยากจะใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยให้มันเป็นประโยชน์
คุณพิธาบอกในลักษณะแบบนี้ถึงแม้ว่าจะหยุดการปฏิบัติหน้าที่ส
เป็นการชั่วคราวก็ตามนะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณพิธาค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่กับประชาชนให้มาก
อยู่กับพื้นที่ให้มากก็จะลองฟังกับเพื่อนที่เขามาประชุมกันในวันนี้
ว่าเขาอยากให้ผมไปที่จังหวัดไหนพื้นที่ไหน
ก็จะได้ลงไปช่วยเพราะว่าก็มีสอสอหน้าใหม่เก่ง
หลายคนที่อยากจะรู้วิธีในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
พยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในระหว่างรอ
คือการเมืองมันยังไม่ชัดเจน แต่ความเดือดร้อนของประชาชนชัดเจน
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการแก้ไข
คือนักข่าวก็พยายามถามซ้ำถามย้ำประเด็นเดิมแล้วค่ะ
กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องไปสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
ว่าข้อบังคับมาตราข้อที่ สี่สิบเอ็ด ของการประชุมสภาครั้งที่แล้ว

มันจะกลายเป็นผลดีกับคุณพิธาหรือเปล่ามันยังมีความหวังรอลุ้น
ถามเนี่ยอยู่หลายรอบคุณพิธาก็ตอบเหมือนเดิมว่า
ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละภาคส่วนที่จะทำให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขา
ที่การพักเก้าไกลนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมสอสอของพักนะฮะ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าพักเพื่อไทยเนี่ยแจ้งมาว่า
ภารกิจที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมันยังไม่คืบหน้า เท่าที่ควร

เป็นภารกิจที่ทางแปดพักร่วมให้พักเพื่อไทยเนี่ย
ก้าวไกลเขาส่งไม้ต่อให้ไปหาเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นการนำแทนแล้วเนี่ยนะครับ
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์บอกว่าจะนัดหมายกันเมื่อไหร่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ทางพักเพื่อไทยยังไม่ได้แจ้งให้ทราบนะครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าแปดพักร่วมยังจับมือกันแน่นอยู่หรือไม่ณขณะนี้
หลังมีกระแสข่าวว่าข้าวต้มมัดเนี่ยเริ่มปริแล้ว
เลขาธิการพักก้าวไกลบอกว่าอย่าเพิ่งสรุปแบบนั้น
เพราะตอนนี้เปลี่ยนมาให้เพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำแล้ว
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกครั้งนะครับ
แต่คิดว่าการที่พักเพื่อไทยขอเลื่อนประชุมวันนี้
สะท้อนว่ามีการพยายามหาทางออกให้ดีที่สุด
ในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
และตอนนี้ทางฝั่งของพักเก้าไกล
ก็ได้ไปช่วยคุยกับทางสวบางคน
ซึ่งก็มีสัญญาณจากหลายคนว่าพร้อมจะโหวตให้
หากขั้วสามร้อยสิบสองเสียงมีการเปลี่ยนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แปดพรรคก็ยังจับกันแน่นอยู่ใช่ไหมคะนาทีนี้ค่ะ เพราะมันมีข่าวว่า
เพราะว่าผมคิดว่าการที่พักเพื่อไทย

ก็สะท้อนว่ายังมีความพยายามนะครับหาทางออกต่าง
ให้ดีที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
ส่วนคำถามที่ว่าณขณะนี้ทางก้าวไกล
ยังไว้ใจพักเพื่อไทยหรือไม่
คุณชัยธวัฒน์ยืนยันว่ายังมีความไว้วางใจเหมือนเดิมนะครับในการทำงานร่วมกัน
ซึ่งเราต้องมีความไว้ใจกัน
และพักเพื่อไทยก็น่าจะทราบถึงมติของที่ประชุมสอสอของพักก้าวไกล
ก็คือก้าวไกลไม่เอาสองลุงนะฮะไม่เอาพลังประชารัฐ
ไม่เอารวมไทยสร้างชาติในการมาร่วมรัฐบาล และก้าวไกลยังยึดมั่นในเป้าหมายสำคัญสูงสุด นั่นก็คือการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้
ส่วนจะต้องไปร่วมกับภูมิใจไทย ดึงภูมิใจไทยเข้ามาด้วยหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ทางคุณชัยธวัฒน์บอกว่าเท่าที่เห็นการดำเนินการของเพื่อไทย
ก็คือเชิญมาพูดคุยไม่ใช่เชิญมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
เป็นเพียงการเชิญมารับฟังความคิดเห็น
ส่วนสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลณขณะนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเพื่อไทยจัดไม่ได้จริง
จะต้องตกไปอยู่กับพักอันดับสามก็คือภูมิใจไทยเนี่ย

เลขาธิการพักก้าวไกลบอกว่าไม่กังวลนะครับ
หากพักก้าวไกลและเพื่อไทยจับมือกันแน่น
เชื่อว่าการพลิกคั่วรัฐบาลไม่เกิดขึ้นง่าย
แต่หากถึงที่สุดแล้วเกิดพักก้าวไกล

หากเมื่อถึงสถานการณ์นั้นจริงเนี่ยจะทำยังไง
ที่จะต้องเลือกสมการในการจัดตั้งรัฐบาล
ว่าจะจัดแบบไหน เรายังไว้ใจพรรคเพื่อไทยในการให้เป็นแกนนำในครั้งนี้ใช่ไหมคะในการจัดตั้งรัฐบาล การทำงานร่วมกัน
มีทางออกอื่นผมก็คิดว่าเป็นก็เป็นเป็นสิทธิ์ที่เพื่อไทยจะเลือก ว่าจะเลือกสมการในการจัดตั้งรัฐบาลแบบไหน นะครับสิ่งที่ก้าวไกลเลือกก็คือว่า เราเลือกที่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นให้ได้ เลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่าจะให้เพื่อไทยมีสิทธิ์ในการเลือกนะฮะว่าจะจัด
การรัฐบาลแบบไหนถ้าเกิด อยู่ในล็อก แปดพรรคแบบนี้แล้วมัน ยังจัดไม่ได้จริงๆ นะครับ ข้อ เสนอณขณะนี้ที่มี บางเสียงบอกว่า ก็อย่าเพิ่งเลือกนายกอย่าเพิ่ง โหวต ให้รอไปอีกสิบ เดือน ให้สวหมดวาระแล้วค่อยโหวตดีไหมส วจะได้ ไม่ต้องร่วมโหวตเลือกนายกนะครับ คุณชัย ธวัฒน์บอกว่าสิบเดือนมันอาจ จะนาน เกินไป นะครับ การทำงานร่วมกันก็ต้องมีความไว้วางใจกัน ถ้า มันจำเป็นต้องเลือกนะครับถ้าถึงสถานการณ์นั้น จริง ๆไม่มี ทางออกอื่นผมก็คิดว่า เป็นก็ เป็น ที่เพื่อไทยจะ เลือก สมการ ในการจัดตั้งรัฐบาลสิ่งที่ก้าว ไกลเลือกคือว่า เรา ก็เลือก ที่จะ ทำให้ดี

ท่าทีของภักดิ์ไทยสร้างไทยเองนะฮะ

แถลงจุดยืนบอกไม่สนับสนุน
การแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

เลขาธิการพักก้าวไกลบอกว่า
ในแปดพักคุยกันมาโดยตลอด

แต่ว่าแวะมาดูตรงนี้หน่อยนะครับท่านผู้